แต่ว่าเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของสายสับ

ใช่นางแบบบางคนแบบว่าเวลาเดินเขามั่นอกมั่นใจเดินปั๊บ

เดินไม่ดีอาจจะสับลงมาแบบนี้ก็ได้ค่ะ
ดี ดี

เป็นภาพจบแบบจบแบบเจ็บ
แต่ก็เดินสวยนะนี่มันต้องเดิน ซ้ายขวาซ้ายขวา นี่ต้องเดินอย่างนี้ เออ

แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรจุดจบของสายนางแบบค่ะ
โถ จบไม่สวยซะแล้ว
เดินมาอย่างเลิศอย่างสวยอย่างปังอย่างสับเลยค่ะ

ตายวายกรี๊ดดันมาสะดุดที่ขั้นสุดท้าย อีกนิดเดียวจะจบสวยอยู่แล้วเชียวนะคะเอาล่ะดิฉันเชื่อครับ
ว่าใครที่เรียนอยู่แล้วเจอบันไดจะต้องเคยทำแบบนี้ทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง
เพื่อนสาวเราก็ตาม นะคะเพราะว่าดิฉันเคยทำมาก่อน นั่นสิคะ นะ
แล้วจุดจบของเรามันมักจะไม่สวยงามเสมอ
สิ่งที่คิดกับสิ่งที่เป็นมันสวนทางกัน
เดี๋ยวยุคนี้สมัยนี้เขาต้องแบบว่าเดินสับไงเหมือนแบบนางงนางงาม
ลงเวทีประกวดเหมือนใส่ส้นสูงตลอดเวลา
สมัยดิฉันก็จะซ้อมเป็นแบบ นักร้องประกวดบนเวที

แต่เขาทำอย่างนี้บ่อย ไม่ไม่ปกติแล้วกลับมาเป็นคนปกติไม่ได้แล้ว จนกลายเป็น